เพื่อชิงตำแหน่งประธานธิบดีสหรัฐนะครับ

เหลืองนี่ก็คือเป็นสถานที่จัด
ทั้งหมด สิบเอ็ด รัฐด้วยกันนะครับ

รัฐเวอร์จิเนียอาคันซอรัฐเท็กซัสนะครับ

แสดงให้เห็นว่าเธอยังเป็นที่ชื่นชอบนิยมของชาวอเมริกัน

เพราะว่าตรงนี้จะมีคนแอฟริกันค่อนข้างที่จะเยอะ
คนผิวสีนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองครับ
ก็เลยทำให้เธอนั้นกวาดพื้นที่ทางตอนใต้นี้ไปได้นะครับนอกนั้นก็มีเวอร์จิเนียด้วย จะเห็นได้ว่าเธอก็ชนะเบอร์นี
ไปค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ ระยะห่างนั้นค่อนข้างที่จะ สิบเจ็ด สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์จะเห็นได้ว่าเยอะทีเดียว ทีนี้ไปดูกันถึง เบอร์นีแซนเดอร์บ้างนะครับ

สำหรับตัวแซนเดอร์นั้นชนะไปทั้งหมด สี่ รัฐด้วยกัน
ซึ่งการชัยชนะที่รัฐนี้ครับ
โอกลาโฮมาอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
แต่ว่าแซนเดอร์ก็สามารถที่จะแทรกเข้ามาได้นะครับ
ตอนนี้แซนเดอร์นั้นชนะไปทั้งหมด สี่ รัฐด้วยกัน

อันนี้แซนเดอร์เป็นวุฒิสมาชิกอยู่ที่เวอร์มอนต์
แต่ว่าพอไปที่โอกาลาโฮมามิเนโซต้านั้น
ค่อนข้างที่จะมีคะแนนที่จะสูสี

เพื่อเรียกคะแนนจากคนแอฟริกันอเมริกันเพิ่มมากขึ้น
ทีนี้เราไปดูทางผลรวมของคะแนนของเดโมแครตตอนนี้ครับ

จะมีทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนฐานะผู้แทนนะครับ
ใครได้ไปครึ่งหนึ่ง สองพันสามร้อยแปดสิบสาม คน

ได้จากการเลือกตั้ง Primary Caucus ไป ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เสียง

ยังจะต้องมีการรณรงค์หาเสียงต่อไป

ค่อนข้างจะแข่งกันสูสีทีเดียวนะครับ
มีความแรงมีความนิยมค่อนข้างมาก
ใครก็ฉุดไม่อยู่นะครับก็กวาดไปทั้งหมด

สีแดงนั้นก็เป็นรัฐที่ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์ชนะ
แต่ก็เห็นว่าชัยชนะนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบกว่า
ก็ยังถือว่ายังไม่ทิ้งห่างคู่แข่ง
ซึ่งก็คือเท็จครูสแล้วก็ทางด้านของรูบิโอนะครับ
แต่ว่าที่น่าสนใจครับคือตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะครับ ทรัมป์นั้นสามารถที่จะกวาดรัฐทางใต้ไปได้

เพราะว่าเป็นรัฐที่มีพวกที่หัวอนุรักษ์นิยม
ซึ่งน่าจะเป็นฐานคะแนนเสียงที่สำคัญ

แต่ว่าที่สำคัญก็คือโดนัลดทรัมป์ไปชนะที่รัฐ

ซึ่งจะเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นหัว
ค่อนข้างที่จะมีแนวคิดเป็นแบบกลางนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าโดนัลดทรัมป์สามารถที่จะเจาะคะแนนเสียง

ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านนักวิเคราะห์นั้น

ไปดูเท็ดครูซครับเท็ดครูซนั้นชนะที่เท็กซัสแน่นอน

แล้วก็โอกลาโฮมาซึ่งเป็นรัฐข้างเคียง

ก็เท็ดครูสก็สามารถที่จะเอาชนะ
ที่รัฐเท็กซัสแล้วก็โอกาลาโฮมาไปได้

มาครั้งนี้ได้รับชัยชนะแล้วครับ
ที่รัฐมิเนโซต้าก็กวาดไป
เรามาดูคะแนนเสียงรวมกันนะครับ

ไปดูกันครับว่าตอนนี้ทรัมป์ได้ไปทั้งหมดแล้ว สามร้อยสิบห้า เสียง
นี่ก็เป็นภาพรวมที่จะทำให้เห็นว่าตอนนี้ เรียกว่าการแข่งขันของพรรครีพับลิกัน
นั้นค่อนข้างที่จะสูสีทีเดียวกันนะครับ